ท่านผู้ชมครับทันทีที่มีหน่วยเลือกตั้งนับคะแนนเสร็จรายงานเข้ามา
แต่ณขณะนี้ผมมีผลสำรวจความคิดเห็นของประชาชนย้ำนะครับ
เป็นผลสำรวจความคิดเห็นของประชาชนที่เขาไปทำไว้ก่อนหน้า
และกรกตบอกว่าต้องเผยแพร่เมื่อสิบเจ็ดนาฬิกา
ตอนนี้เท่านั้นตอนนี้อยู่ในมือผมแล้วจากกรุงเทพโพครับ
เขาไปสำรวจความคิดเห็นของประชาชนเอาไว้เมื่อ สิบสอง กุมภาพันธ์ถึง ยี่สิบ มีนาคม
และคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ด้วยคำถามนี้ครับท่านผู้ชมครับ
ในการเลือกตั้งครั้งนี้ท่านตั้งใจจะเลือกผู้สมัครจากพักใดในการบริหารประเทศ
พักที่มีความนิยมสูงสุดตัวเลขอย่างที่ท่านเห็น
พรรคพลังประชารัฐนะฮะได้คะแนนนิยมสูงที่สุดนะครับของกรุงเทพโพลนะครับ
ศูนย์วิจัยมหาวิทยาลัยกรุงเทพกรุงเทพโพยี่สิบห้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์
ตามมาด้วยเพื่อไทย ยี่สิบห้าจุดหกเปอร์เซ็นต์นะครับ
อนาคตใหม่นะฮะยี่สิบจุดห้า ประชาธิปัตย์ได้ไปร้อยละสิบ
ต่อด้วยเสรีรวมไทยร้อยละ สามจุดเจ็ด และภูมิใจไทยร้อยละ สองจุดหก นะฮะ
นี่คือที่กรุงเทพโพไปสำรวจ

ในหัวข้อการเลือกตั้งครั้งนี้ท่านตั้งใจจะเลือกผู้สมัคร

ซึ่งพักการเมืองที่มีความนิยมสูงสุดในภาพรวมคือแบบนี้
แต่ถ้าไปดูรายภาคกรุงเทพโพเขาแยกเป็นรายภาคเหมือนกันนะครับ
ว่าแต่ละภาคนั้นประชาชนมีความนิยมในตัวของพักการเมืองมากน้อยขนาดไหน
คิดเป็นสัดส่วนเปอร์เซ็นต์เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมครับ
เดี๋ยวดูนะฮะถ้าแยกเป็นรายภาคนะครับ
พักการเมืองต่างที่กรุงเทพโพลไปสำรวจความคิดเห็นมานะครับ
นี่ครับพักพลังประชารัฐ จะเห็นว่ากทมเนี่ยได้สูงสุดคือ สามสิบสี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ

ตะวันออก สามสิบสองจุดหก นะฮะต่อด้วยเหนืออีสานเนี่ยได้ร้อยละ สิบเก้า
ภาคใต้พลังประชารัฐได้คะแนนนิยมถึง สามสิบจุดสี่ นะครับ
ต่อด้วยเพื่อไทยเพื่อไทยนะครับถ้าท่านไปดูนะครับ
สำรวจความคิดเห็นของประชาชนมานะครับเพื่อไทยได้คะแนนนิยมมากที่สุด
ในพื้นที่ภาคเหนือร้อยละ สี่สิบจุดหก นะฮะ แล้วก็อีสานเนี่ยร้อยละ สามสิบแปดจุดห้า นะครับ
พักอนาคตใหม่ พักอนาคตใหม่ได้รับคะแนนนิยมสูงสุดจากประชาชนในพื้นที่
ภาคเหนือร้อยละยี่สิบอ่าภาคอีสานนะฮะร้อยละยี่สิบสามจุดเจ็ด
รองมาคือภาคเหนือนะฮะร้อยละยี่สิบสามจุดสามต่างกันแค่นิดเดียวนะครับ
แล้วกรุงเทพเนี่ยได้ร้อยละยี่สิบเอ็ดจุดเก้าอันนี้เป็นการสำรวจของกรุงเทพโพลนะครับ
ส่วนพักประชาธิปัตย์นะครับพักประชาธิปัตย์ต้องไปดูที่ภาคใต้
ภาคใต้นะครับกรุงเทพโพลสำรวจความคิดเห็นของประชาชนมา
คนใต้ให้คะแนนนิยมพักประชาธิปัตย์ สามสิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์
มากที่สุดในทุกภาคการเมืองนะครับมากกว่าพลังประชารัฐนะฮะ
พลังประชารัฐแต่ก็ได้ถึง สามสิบจุดสี่ นะครับ ขณะที่พรรคเสรีรวมไทยนะครับ
มีคะแนนตามมาแล้วก็ต่อด้วยภูมิใจไทยนะครับ พรรคอื่นๆที่ตามมาก็มีพรรคชาติไทยพัฒนา
รวมพลังประชาชาติไทยพรรคชาติพัฒนานะครับ
งดออกเสียงนี่ก็มีนะฮะที่กรุงเทพโพลไปสำรวจความคิดเห็นของประชาชนมา
แต่ย้ำนะครับว่านี่เป็นการสำรวจความคิดเห็นเอาไว้ล่วงหน้านะครับเมื่อสิบสองกุมภาพันธ์
มาถึงช่วง ยี่สิบ มีนาคมก่อนวันเลือกตั้ง อาจารย์อิสรีประดิษฐ์ธีระในฐานะผู้
ในการศูนย์วิจัยของมหาวิทยาลัยกรุงเทพบอกกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะครับ
บอกว่า จากข้อมูลที่เก็บข้อมูลสะสมมาตลอดเนี่ย
พบว่าช่วงสองสัปดาห์สุดท้ายที่สอบถามพบข้อมูลที่น่าสนใจคือ
ความนิยมในพักพลังประชารัฐเพิ่มขึ้นก็เลยทำให้ผลสำรวจอาจจะออกมา
แบบที่ท่านอาจจะมองแตกต่างหรือไม่แตกต่างก็ได้
มีอีกคำถามหนึ่งนะครับที่กรุงเทพโพลไปสำรวจความคิดเห็นประชาชนมานะครับ
ก็คือ ท่านจะสนับสนุนใคร เป็นนายก รัฐมนตรี
กรุงเทพโพลถามคำถามนี้กับประชาชนที่เข้าไปสำรวจความคิดเห็นมาเช่นกัน
และผลสำรวจที่ออกมาเป็นแบบนี้ครับท่านผู้ชมครับ
ท่านจะสนับสนุนใครเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับ
อันดับหนึ่งเลยครับพลเอกประยุทธ์จันโอชา
ตามมาด้วยจากภักดิ์เพื่อไทยคุณหญิงสุดารัฐเกยุราพันธ์
นายธนทรจึงรุ่งเรืองกิจจากอนาคตใหม่นะครับ
ต่อด้วยพักประชาธิปัตย์ นายอภิษฎเวชาชีวะ
นายชัดชาติสิทธิพันธ์คันดิเดตนายกจากพรรคเพื่อไทย
อันนี้ก็เข้ามาด้วยนะครับและพักเสรีรวมไทย
พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียาเวท แต่ถ้าดูเป็นคะแนน
ซึ่งกรุงเทพโพลเขาสำรวจแล้วเขาทำเป็นคะแนนเหมือนกันนะครับ
คิดเป็นสัดส่วนแบบเปอร์เซ็นต์นะฮะแบบร้อยละนะครับ
นี่ครับ กรุงเทพโพลที่ถามประชาชนว่า
อยากให้ใครเป็นนายกพลเอกประยุทธ์ที่มาเป็นอันดับหนึ่ง
ได้ร้อยละยี่สิบแปดจุดเจ็ด คุณหญิงสุดารัฐจากเพื่อไทยร้อยละยี่สิบ
อนาคตใหม่หัวหน้าพักนายธนทรจึงรุ่งเรืองกิจร้อยละ สิบเก้า
ต่อด้วยนายอภิษฎเวชาชีวะหัวหน้าภักดิ์ประชาธิปัตย์ร้อยละ๑๔
นายชัดชาติสิทธิพันธ์คันดิเดตนายกจากพรรคเพื่อไทยเช่นกันร้อยละ ห้าจุดเจ็ด
พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทร้อยละสี่
หัวหน้าพักภูมิใจไทยนายอนุทินชาญวิรากูลร้อยละหนึ่งนะฮะ
นายสุวัสดิลิปตะพันลบจากพรรคชาติพัฒนาร้อยละศูนย์จุดห้า
แล้วก็คุณกัญจนาศิลปะอาชาจากชาติไทยพัฒนาร้อยละ
คนอื่นรวมกันแล้วร้อยละหนึ่งจุดหนึ่งนะครับ
แล้วก็มีงดออกเสียงร้อยละ
ชาชนมานะครับแต่แน่นอนว่าโพลก็คือโพล
คือผลสำรวจความคิดเห็นประชาชน

เรายังรอผลคะแนนจากหน่วยเลือกตั้งต่างอยู่

ก่อนที่จะไปถึงดุสิตโพเนี่ย
ผมขอแปลงตัวเลขที่บอกว่าพักไหนได้กี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยนะ

ขอย้อนกลับไปดูเพจที่มาอันอีกทีเมื่อกี้นะฮะ
แรกเลยที่ว่าพรรคพลังประชารัฐได้ร้อยละ ยี่สิบห้าจุดเก้า เนี่ย
ถ้าแปลงออกมาตัวเลขก็ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบหกคน
ถ้าคิดจากสสห้าร้อยคนในสภาใช่ไหมฮะ
แล้วที่ตามมาคือพรรค เพื่อไทยเนี่ยร้อยละ ยี่สิบห้าจุดหก ก็จะได้สสประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบห้าคน
และถัดมาอันดับสามพักอนาคตใหม่ ร้อยละยี่สิบจุดห้า
เอาตัวเลขกลมได้สอสอประมาณหนึ่งร้อย
ถัดมาอันดับสี่พรรคประชาธิปัตย์
ร้อยละ สิบห้าจุดหนึ่ง จะได้สสประมาณเจ็ดสิบห้าคน
ถัดมาเสรีรวมไทย
ร้อยละ สามจุดเจ็ด จะได้สสประมาณนี่แหละสักสิบแปดคน
และอันดับหกพักภูมิใจไทยเนี่ย
จะได้สอสอประมาณ สิบสอง สิบสาม คน
อันนี้อ้างอิงจากโพลของกรุงเทพโพลนะ

แต่มาแปลงให้เป็นจำนวนคนว่า

ก็ร้อยยี่สิบหกฉะนั้น
ระหว่างประชารัฐกับเพื่อไทยเนี่ย

สูสีกันมากถ้าตามโพลนี้นะ